รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ย้ำนะครับว่าคำสั่งหัวหน้าคสช ตามมาตรา สี่สิบ
เกี่ยวกับมาตรการอุปถัมภ์คุ้มครองศาสนาต่างในประเทศไทย
เป็นไปก็เพื่อแก้ปัญหาการปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิด
ขณะที่นายกรัฐมนตรีระบุถึง สาม สาเหตุหลักที่นำไปสู่เหตุการณ์ลอบวางระเบิด
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
โดยจากรายงานของฝ่ายมั่นคงนะครับระบุว่าเกี่ยวข้องใน สาม ประเด็น
คือ หนึ่ง พรรคแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือว่านปป.
ผู้ก่อเหตุเป็นคนพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ว่าไม่ใช่การขยายความขัดแย้งมานอกพื้นที่
และก็สามเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองที่ขยายความขัดแย้งในประเด็นร่างรัฐมนูล
พร้อมกับยืนยันว่าการพูดคุยสันติสุขระหว่างไทยและกลุ่มมาราปัตตานีที่ประเทศมาเลเซีย
ไม่เกี่ยวกับเหตุระเบิดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
มาที่เพิ่งจับมายังไม่ได้สอบชัดเจนเลย ต้องเรียกมาสอบก่อน ตอนนี้จับมาแล้ว จับมาทุกวันนะ นะคราวนี้การจับกุมการดำเนินคดีมาสอบสวนเนี่ยมันจะมันตามกฎหมายมันทำได้อยู่แล้วนะ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่า

ที่คณะพูดคุยก็ยืนยันกับผมนะ
แต่ว่าผมยังไม่รู้นะครับยังไม่ชัดเจนนะ
แต่เวลานี้เดี๋ยวขอเวลานะครับขอเวลาในการที่จะทำให้เกิดความชัดเจนอยู่

พลเอกประวิทย์ยังย้ำถึงคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อย
ตามมาตรา สี่สิบสี่ เรื่องมาตรการอุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนาต่างๆ ในประเทศไทยนะครับว่า
เป็นการแก้ไขสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
หลังจากที่มีบางกลุ่มนำประเด็นดังกล่าวไปปลุกปั่น
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอีกทั้งยังยอมรับเนื้อหาของร่างรัฐมนูล
เขียนออกมาไม่ชัดเจนทำให้นายกรัฐมนตรีต้องใช้วิธีนี้เพื่อแก้ปัญหาครับ